โดยเฉพาะใครที่ไปนครพนมอยากจะให้แวะเลย

หน้าตามันเป็นยังไงติดตามในช่วง ตลอด กินตลอดกิน

น่ากินทุกเมนูเลยจริงนะ
ร้านพิซซ่ายวนหรือร้านข้าวเกลียบปากหม้อยายเค
ร้านนี้แหละคุณผู้ชมอาจจะดูธรรมดานะ
แต่บอกเลยว่าแต่ละเมนูนี่ไม่ธรรมดา
พิกัดร้านอยู่เยื้องหลังวัดศรีเทพประดิษฐาราม

ร้านนี้มีชื่อเสียงมานานกว่าสามสิบปีแล้ว
ไปดูเมนูเซอร์เนจิกซิกเนเจอร์หน่อย

ข้าวเกลียบแห้งมาทำเป็นแผ่นจากข้าวกล้อง

แล้วจากนั้นค่ะก็นำมาเป็นแผ่นรอง

ด้วยหมูบดคล้ายเหมือนปรุงพิซซ่า

ก็เลยมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพิซซ่ายวนนั่นเอง
เห็นไหมคุณดูสิเขาใส่เข้าไปแบบไม่ห่วงเครื่องเลย
แล้วนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีไส้ด้วย
ใส่ไข่ก็มีไม่ใส่ก็ได้
แล้วหั่นเป็นชิ้น
ทานคู่กับน้ำจิ้มหวานรสเผ็ดสูตรเด็ดของทางร้าน
แล้วนอกจากนี้ยังมีเมนูให้เลือกอีกมากมายนะ
ทั้งข้าวเกลียบปากหม้อปากหม้อพิซซ่าปากหม้อไข่นิ่ม
ปากหม้อไข่ม้วนปากหม้อไข่ดาว
หม้อธรรมดาปากหม้อหน้านิ่มและปากหม้อขนมเหนียม

ชวนเราไหมอะ เออสักนิดหน่อยสักนิดหน่อยได้ไหมล่ะ
เราไปทานเองแล้วกันนะเมนูราคาไม่แพงค่ะ

แต่ละวันเขามีลูกค้ามาอุดหนุนไม่ขาดสายเลยนะ

เปิดหกโมงเช้าถึงสิบโมง

แล้วก็อีกทีช่วงบ่ายบ่ายสามถึงหกโมงเย็น
เพราะฉะนั้นช่วงเที่ยงใครไปอดนะคะ

ถึงเรื่องของกินของดีของเด็ดแต่ละจังหวัด